คุณผู้ชมยังจำเจ้าบุญรอดได้ไหมยังจำได้ไหมจำได้หรือเปล่า

เจ้าบุญรอดเป็นหมาที่ไปลอยคอรอคอยความช่วยเหลือ
อยู่ในทะเลอ่าวไทยเนี่ยคุณผู้ชมสุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่
ขุดจอดน้ำมันเขาไปเจอแล้วก็ช่วยขึ้นมาได้
ตอนแรกเนี่ยสภาพอิดโรยล่าสุดแข็งแรงปลอดภัยดีแล้วนะคะ
แล้วก็เตรียมที่จะไปอยู่กับเจ้าของคนใหม่ด้วยนะคะ
เจ้าของคนใหม่ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะก็คือคุณอ้น
หนึ่งในคนที่ไปช่วยเหลือเจ้าบุญรอดนั่นแหละค่ะ
ทันทีที่เขาเจอหน้ากันโอ้โหกระดิกหางต้อนรับเลยนะคะด้วยความดีใจ
เพราะว่าเจ้าบุญรอดจำหน้าได้ไงจำหน้าคนที่ช่วยชีวิตมันได้

หลังจากนั้นมันก็ถูกนำตัวขึ้นมาก็คือย้อนกลับไปนิดหนึ่ง

ก็รับมันมาดูแลไว้ก่อนตอนนั้นจำได้ไหมคะ
กลุ่มทีมอาสาบ้านหมายิ้มหาดใหญ่

จนตอนนี้มันสุขภาพแข็งแรงดีร่าเริงแจ่มใสจิตใจดีมาก

คุณอ้นแล้วก็เพื่อนรับตัวมันพาขึ้นรถกระบะ
แล้วก็พาไปเลี้ยงที่บ้านหลังใหม่ที่จังหวัดขอนแก่นนะจ๊ะ
รู้นะว่ามันไปว่ายน้ำไปติดอยู่ตรงแท่นขุดจอดได้ยังไง
มันลงมาจากเรือประมงลำไหนหรือมันไหว้มาจากไหนก็ไม่ทราบ
คุณแท่นขุดเจาะอยู่ห่างจากชายฝั่ง

ตอนที่ไปเจอเนี่ยแววตาเขาละห้อยมากนะ

ขอบคุณคุณอ้นแล้วก็ทีมงานด้วยนะที่ไปช่วยเหลือมันนะคะ